คุณผู้ชมครับประเทศไทยเป็นเมืองร้อนแน่นอนครับ
ไอศครีมเป็นขนมหวานที่ขายดีที่สุดนะครับ
เขาใช้วัตถุดิบชั้นดีจากทั่วโลกมาใส่ผสมรวมไว้ในถ้วยไอศครีม
ซึ่งทำให้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ไอศครีมเจลาโต้โรยหน้าด้วยแฮมชิ้นเล็กแทนท็อปปิ้งทั่วไป
เพื่อเป็นไอศครีมตัวแทนประเทศแคนาดา
โด่งดังในเรื่องของแฮม
Maple syrup candy bacon จากแคนาดา แล้วก็มียูสุก็จากญี่ปุ่น มีพิสตาชิโอจากอิตาลีอย่างเงี้ยค่ะ ของไทยเราก็จะมีรสมะม่วงรสอัญชันมะนาวค่ะ แล้วก็ส่วนผสมหลักๆของเราเนี่ยทั้งหมดเลยก็จะมาจากเป็นแบบธรรมชาติค่ะ นมเราก็ใช้เป็นนมออร์แกนิกโยเกิร์ตออร์แกนิกค่ะ
ภายใต้คอนเซ็ปต์ไอศครีมจากทั่วโลก
ด้วยการดึงจุดเด่นของแต่ละประเทศมาใส่ไว้ในไอศครีมเพื่อสร้างความต่าง
ทำให้ไอศครีมแบรนด์นี้ไม่เหมือนใคร
จะสังเกตว่าที่หน้าตู้มีทงแต่ละสัญชาติตั้งอยู่
ให้ลูกค้าสามารถเลือกสรรได้ตามความชอบ
เช่นทงชาติบราซิลก็จะเป็นรสกาแฟ

หรือธงชาติญี่ปุ่นก็จะเป็นรสส้มยูสุค่ะ
ก็จะเป็นรสชาติเด่นๆอย่าง

เราคิดถึงมะม่วงคิดถึงมะพร้าว

หรือว่าแบบอย่างเช่นอย่างช็อกโกแลตอย่างนี้ก็จะดัง

เราก็จะเอารสช็อกโกแลตจากเบลเยี่ยมมาอย่างนี้ค่ะ

มัชฉะชาเขียวก็มัชฉะจากญี่ปุ่นมา

ก็คือเป็นรถประจำของแต่ละเดือน
อย่างเดือนกันยาอย่างนี้ค่ะ

ที่เป็น เครื่องดื่มของเม็กซิโกอย่างเงี้ยค่ะ

มีจุดเริ่มต้นมาจากความชื่นชอบ
จึงไปเรียนวิธีการทำแบบมืออาชีพ

ก่อนจะกลับมาประยุกต์สูตรขึ้นมาใหม่

นอกจากนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิต
ล้วนนำเข้ามาจากอิตาลีทั้งหมด

เป็นสไตล์เจลาโต้สไตล์อิตาเลียนนะคะ

ด้วยคุณภาพด้วยความสามารถในการทำ
จะได้เหมือนกับต้นตำรับค่ะ
โดยราคาขายจะเริ่มตั้งแต่ แปดสิบเก้า บาท
ไปจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท

ราคาเราก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง

เราก็จะรู้เลยว่ามันไม่ได้แพง
แต่ปรากฏว่าผลตอบรับดีเกินคาด
ส่วนหนึ่งมาจากคำแนะนำของธนาคารกรุงเทพ
ที่ช่วยแนะนำตั้งแต่การหาทำเล

สำหรับผู้ประกอบการใหม่
หลักเลยธนาคารกรุงเทพเนี่ยก็มี

อยู่ในกลุ่มของทายาท
ส่วนในอนาคตมีแผนที่จะขยายธุรกิจเพิ่มมากขึ้น
เพราะมองว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อน
และยังมีโอกาสในการตลาดอีกมาก
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน